ดูนาฬิกาตอนนี้นับแล้วประมาณสักไม่ถึงเก้าชั่วโมงดีนะ

แมชศึกแดงเดือดที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เราส่งผู้สื่อข่าวไปตั้งแต่เช้าแล้ว
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าตอนนี้มีคนไปหรือยัง

คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันเลยกับคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ
รายงานสดมาจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ

ศึกกันเดือดในไทยวันนี้จะเริ่มคิกออฟเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ
แม้ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาจะมีฝนตกโปรยปลายลงมาเป็นระยะระยะ

ก็ต่างทยอยเดินทางกันมาอย่างไม่ขาดสายครับ
โดยสาเหตุที่มากันเร็วก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ
ต้องการจะซึมซับบรรยากาศที่พิเศษแบบนี้ให้ได้มากที่สุดครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศก่อนการแข่งขันศึกดังเดือดในไทย
ณหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ที่จะเปิดให้แฟนบอลเข้าภายในสนามเวลา สิบห้านาฬิกา
ก่อนที่แจ็คสันหวังจะขึ้นโชว์ในเวลา สิบแปดนาฬิกา

เริ่มมีแฟนบอลทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่อง
แฟนบอลหลายคนไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เนื่องจากแอบมาในเวลาทำงานครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทยิ่งยศฉลาดปุรอง
ผู้กำกับการจราจรสนหัวหมากเปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีว่า
จากที่คาดการณ์ในวันซ้อมเมื่อวานนี้
แฟนบอลส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือในเรื่องของการใช้บริการสาธารณะ
เพราะมองว่าไม่อยากเสียเวลาในการจอดรถ
ส่วนเรื่องที่จอดรถได้เน้นย้ำประชาสัมพันธ์ไปก่อนนี้แล้วนะครับว่า
ไม่สามารถเข้ามาจอดในบริเวณสนามราชมังคลาได้นะครับ
โดยแนะนำให้ใช้บริการสาธารณะ
ถ้าแฟนบอลพบว่าผู้บริการเนี่ยมีการโกงราคา
หรือไม่ให้ใช้บริการสามารถแจ้งมาที่สอนอหัวหมากได้ทันทีนะครับ

ประตูที่จะเปิดให้เข้าก็คือประตูหนึ่งประตูสองคือถนนด้านด้านถนนรามคำแหงนะครับ
ส่วนประตูสี่จะเป็นประตูด้านหลังลามนะครับ
สำหรับการจอดรถนะครับ
ท่านที่เอารถมาเนี่ยไม่สามารถที่จะจอดในสนามราชมังคลาได้นะครับ
นั้นท่านก็ต้องมาบริการสาธารณะที่แจ้งไปแล้วนะครับ
ก็ได้เน้นย้ำแล้วนะครับถ้าถ้าท่านคิดว่าแพงนะครับ
อันแรกเนี่ยท่านก็อย่าใช้บริการ
แต่ถ้าถ้าเขาเรียกเกินนะครับ
ก็สามารถที่จะมา แจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ
จะมีเจ้าหน้าที่นะครับทั้งจราจรเอง

แล้วบอกผู้ผู้เข้ามาดูบอลนะครับ ส่วนนายมัชยะอุ่นซิมแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับที่วันนี้มาขายอาหารภายในงานก็เปิดเผยกับทีม
รัฐทีวีนะครับว่าตนเชียร์ลิเวอร์พูลมานานเกิน ยี่สิบ ปีนะครับ วันนี้มาตั้งแต่ หก โมงเช้าสำหรับผลการแข่งขันรวมถึงการขายอาหารของตนในแมตช์นี้ไม่สนใจนะครับ
ว่าจะเป็นยังไง แต่อยากซึมซับบรรยากาศ ดูถึงความพร้อมและแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลพร้อมเชื่อว่าในเกมเนี้จะไม่มีใครยอมใครครับ ไปฟังเสียงกันครับ วันนี้ผมมาทั้งทำทั้งขายของด้วย

สำคัญที่สุดผมต้องการมาเชียร์ลิเวอร์พูลครับ

เพราะว่าไม่รู้กี่ปีจะได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ

ตั้งแต่สมัยโกก็เป็นบูธก๊อปเบล่า
เอียนรัดจรบานอะไรพวกนี้นะครับ
ผลการแข่งขันผมไม่คาดหวังครับแต่ผมผมคาดหวังว่า
เราจะดูฟูลทีมของลิเวอร์พูลครับว่าเขาจะพร้อม
ฤดูการที่จะถึงนี้ยังไงครับฝากถึงแมนยูครับว่าก็ให้เต็มที่นะครับ
สำหรับฤดูการนี้ครับ ยังไงยังไงก็ต้องแพ้ไปกลับอยู่แล้วครับ
ส่วนมาตรการ เอ ที เค ก็ยังคงมีอยู่นะครับ โดยจะต้องส่งผลตรวจ เอ ที เค ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ
หากท่านใดยังไม่มีนะครับสามารถมาตรวจได้กันที่บริเวณหน้าทางเข้าสนามครับ
ทันทัศน์ วินิตมานนท์ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานสดจากราชมังคลากีฬาสถานครับ